ยังอยู่ที่เรื่องของโควิดสิบเก้านะคะไปดูที่จังหวัดปฐุมธานีหน่อย
ก็น่าเป็นห่วงเหมือนกันคลัสเตอร์ของตลาดสี่มุมเมือง

คุณคะเจอผู้ป่วยโควิดรายใหม่ สี่สิบสอง ราย
เป็นคนไทยเนี่ยสิบสองราย
ชาวต่างด้าวเนี่ยสามสิบรายด้วยกันนะฮะ
นี่ค่ะเมื่อวานนี้ช่วงบ่ายนะคะทีมกู้ภัยเฉพาะกิจ
มูลนิธิป่อเต็กตึงของปฐุมธานี

ไปรับผู้ป่วยโรคโควิดสิบเก้าที่ตลาดสี่มุมเมือง
รายที่มีการตรวจพบทั้งแรงงานต่างด้าวแล้วก็คนไทย
แล้วส่งตัวทั้งหมดไปรักษาที่โรงพยาบาลสนาม
ภายในมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
คือเป็นแรงงานต่างด้าวสามสิบคนก็จะอยู่จุดนี้นะคะ
ส่วนคนไทย สิบสอง คน แยกไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลธัญบุรี ห้า ราย
โรงพยาบาลลำลูกกาห้าราย
โรงพยาบาลคลองหลวงอีกสองราย
ทีนี้โรงพยาบาลสนามหลายคนก็เป็นกังวลเหมือนกันนะ
ตั้งโรงพยาบาลสนามในตลาดเก่าอ่าแล้วจะได้มาตรฐานหรือเปล่านะคะ

ตลาดสี่มุมเมืองนะคะสุดท้ายแล้วก็ไปร่วมกับจังหวัดปฐุมธานีแล้วก็สาธารณสุข
จังหวัดปฐุมธานีสร้างโรงพยาบาลสนามบุญรักษานะคะ
โดยเขาใช้พื้นที่ว่างของตลาดเก่าที่ไม่ได้ใช้งานแล้วก็ห่างจากตลาดสี่มุมเมืองนะคะ
ห่างจากอาคารโดยรอบตามมาตรฐานของกระทรวงสาธารณสุข
มีรั้วกั้นรั้วรอบขอบชิดแบบนี้ค่ะเป็นสัตว์เป็นส่วนนะคะ
เพื่อรองรับผู้ป่วยจากตลาดสี่มุมเมืองที่ไม่มีอาการเข้ารักษาฟรีโดยทีมแพทย์จากโรงพยาบาลลาดหลุมแก้วก็ได้มาตรฐานไว้วางใจได้นะคะ